ไปต่อที่พิจิตรครับมีชายหญิงคู่หนึ่งเข้าไปที่วัด
ไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อขอถวายสังขทานหน่อยจ้า
ชายหญิงสองคนนี้ก็เป็นทำทีเป็นถวายชาเขียวกับน้ำส้มไป
ลืมตาไม่ขึ้นเอ๊ง่วงนอนอัตมาสลึมสลือ
หลวงพ่อก็เลยเข้าไปนอนหลับในกุฏิหลับไปเลยคุณผู้ชมหลับแบบไม่รู้สึกตัวเลย
ลึกมากลึกมากตื่นมาอ้าวกุฏิถูกงัดเงินหายไปห้าหมื่นถึงบางอ้อ
ไม่ถวายสังขทานแต่มาเอาเงินพระไปห้าหมื่นบาทนะ
กล้องวงจรปิดมันจับภาพได้ชายหญิงคู่นี้เดินเข้าไปนะมันปลอดคน
ทำทีเข้าไปตีสนิทเจ้าอาวาสนะแล้วเข้าไปที่วัดถึงสามแห่งในจังหวัดพิจิตรนะฮะ
ถวายน้ำส้มถวายน้ำชาเขียวนะจะเลือกเฉพาะถวายกับเจ้าอาวาสเท่านั้นนะ
เพราะเขารู้ว่าท่านต้องมีเงินเยอะนะฮะสุดท้ายนะเจ้าอาวาสก็ฉันน้ำไป
หมดสติหลับไปเลยครับหรือค้นเอาทรัพย์สินเข้าไป
เห็นไหมผู้หญิงขับผู้ชายซ้อนกันไปล่าสุดเจ้าอาวาสวัดวังหินแรงท่านโดนครับ
พระอธิการผู้ชงยานวุฒโธบอกว่าช่วงก่อนเพลงเมื่อวาน
ผู้หญิงคนนี้อายุสักสามสิบสี่สิบปีผมยาวหน่อยรูปร่างทวมหน่อย
ขี่รถเข้าไปใส่หน้ากากอนามัยเข้าไปมากับผู้ชายอีกคนหนึ่งซ้อนกันมา
อายุยี่สิบห้าปีประมาณนั้นลักษณะผมรองทรงต่ำรูปร่างสันทัศน์สวมหน้ากากอนามัยทั้งคู่
ก็เดินเข้าไปทั้งคู่เนี่ยขี่จักรยานสีแดงไม่ทราบยี่ห้อไม่ทราบทะเบียน
ไปขอทำบุญหลวงพ่อจ๊ะขอถวายสังขทานหน่อยจ้าก็เดินเข้าไป
มาดีเนอะ หลวงพ่อก็เปิดกุฏิให้ก็มาทำบุญนะเนาะเออก็ให้เข้าไป
เสร็จปุ๊บคนร้ายสองคนออกอุบายให้หลวงพ่อฉันน้ำชาเขียว
ไปถวายหลวงพ่อสดิบสดีเลยท่านก็ฉันไปจิบเดียวเอง
ครั้งเดียวเองระหว่างนั้นเนี่ยคนร้ายเฝ้าสังเกตดูตลอดไม่ถึงห้านาที
หลวงพ่อท่านรู้สึกมึนเริ่มลืมตามไม่ขึ้น
อัตมาขอตัวก่อนเดี๋ยวอัตมาง่วงนอนขอไปนอนก่อน
ก็เข้าไปในกุฏิแล้วก็ล็อกห้องซะดิบซะดี
ผ่านไปสักประมาณสิบเอ็ดโมงรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอ่า
ประตูกุฏิถูกงัดเนี่ยอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยฮะ
พระเครื่องรวมทั้งอังสะที่อยู่บนหัวเตียงหายไปแล้วใน
สะมีเงินที่อัตมาคือหลวงพ่อเนี่ยสะสมเก็บเอาไว้เนี่ยห้าหมื่นบาท หายไปหมดนะฮะก็เลยต้องไปแจ้งความกับตำรวจนะครับทางด้านพันตำรวจโทสายชนบัวเถื่อน
สารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูทรดงเจริญ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้
ก็มีคนร้ายสองคนลักษณะคล้ายกับสองคนนี้
ตะเวนก่อเหตุกับพระสงฆ์มาแล้วในสองวัดด้วยกัน
คือวัดทุ่งตับเต่าที่อำเภอบางมูลนาค
แล้วก็วัดวังงิ้วอยู่อำเภอดงเจริญในจังหวัดเดียวกัน
ตำรวจกำลังแกะรอยเร่งสอบสวนจากกล้องวงจรปิด
เพื่อเอาคนร้ายมาดำเนินคดีแล้วก็ฝากเตือนไปยังวัดต่าง
โดยเฉพาะท่านเจ้าอาวาสระวังชายหญิงคู่นี้
จะไปหลอกทำบุญแล้วก็ขโมยเงินท่านไป

แม้กับพระก็ไม่เว้นเลยนะครับ